มีเรื่องของเซียนไก่ชน

มีพนงพนันติดไม้ติดมือด้วย

อยากจะแก้มือรอบที่สามเมื่อคืนนี้

บาดเจ็บสาหัสนะครับท่านผู้ชมครับคดีนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มคืนที่ผ่านมานะครับ

อยู่ในพื้นที่หมู่สิบสองบ้านสามแยก
สุขประเสริฐตำบลโป่งนกอำเภอเทพสถิต

สิ่งของในบ้านล้มระเนรนาศอยู่เลยนะ

อายุยี่สิบเก้าเป็นเพื่อนสนิทเพื่อนรัก

ส่วนนายชินกรถูกยิงบาดเจ็บนะ

ใต้ไหล่ซ้ายอาการสาหัส
กู้ภัยก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้ว

เขากับนายชินกรพร้อมกับเพื่อนบ้านห้าหกคน

ที่บ้านของเขาที่มีสนามซ้อมไก่ชน

เดิมพันธุ์ติดปลายนวมกันหน่อย

แพ้ครั้งแรก

เอามาตีอีกทีนี้ก็แพ้อีกนะ
สองครั้งก็พันหนึ่งแล้วค่ะนะ

บอกว่าวันนี้พอเหอะเมื่อคืนมันก็มืดแล้ว

มาว่ากันใหม่กันแล้วกันนะวันใหม่
แต่นายชินกรไม่พอใจนะฮะ

แล้วนายชินกรก็เดินกลับไปที่บ้าน

นายอาทิตย์บอกว่าเห็นนายชินกร

ปืนจุดสามแปดที่อยู่ในบ้าน

คว้าได้ก็เลยยิงสวนออกไปก่อน

ชินกรก็ล้มกองอยู่กับพื้นหน้าบ้าน
ได้รับบาดเจ็บอ่าหลังจากนั้นเขาก็

แล้วก็รอมอบตัวกับตำรวจนะฮะ ผมไม่ได้ตั้งใจด้วย อยากจะขอโทษเขาไหม ขอโทษครับ ถ้าผม คิดว่าตัวเองผิดไหม
ยอมรับผิดเนอะ ใช่ ยอมรับผิด

แต่ถ้าจะถ้าจะถามว่าผมผิดไหม

เพราะว่าผมผมไม่ได้ไปยิงเขาในบ้าน

ก็อ้างป้องกันตัวว่าเขาจะมายิงตัวเองก่อน

ก็ต้องไปว่ากันต่อทางคดีความแล้วฮะ ก็ไปสู้ข้อหากันต่อไปแต่ยังไงก็ยิงเขาบาดเจ็บสาหัสนะขณะนี้ตำรวจสภ.ใช่ค่ะนะคะ เทพสถิตก็ควบคุมตัวไปดำเนินคดีแล้วนะ